คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เกลือเป็นนอนซะหน่อยนะคะ
คือเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้จัดการที่โชว์รูมมัดด้าศรีราชาชนบุรี
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าโน้ตบุ๊กในโชว์รูมหายไปสามเครื่อง
ตำรวจมาดูกล้องวงจรปิดไม่ใช่ใครหรอกค่ะ
ที่บอกว่าเกลือเป็นนอนเนี่ยก็รอปภที่ทำงานในโชว์รูมแห่งนี้นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจสภศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งบอกว่าเกิดเหตุคนร้ายมาขโมยโน้ตบุ๊กจำนวนสามเครื่อง
ภายในโชว์รูมรถมัดด้าสาขาศรีราชาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตอนไปถึงเนี่ยไปพบกับนายดำรงฤทธิ์คำสะอาดผู้จัดการสาขาก็พาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุจุดต่างๆเนี่ยนะ
จุดแรกที่พาไปชี้ก็คือจุดบริการลูกค้าจุดนี้โน้ตบุ๊กหายไปสองเครื่องค่ะ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยตำรวจบอกว่าคนร้ายเข้าไปก่อเหตุงัดแงะตู้ล็อกเกอร์
แล้วก็พาแล้วก็ลักขโมยโน้ตบุ๊กไปอีกหนึ่งเครื่องรวมเป็นสามเครื่องด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีเงินสดจำนวนหนึ่งด้วยที่หายไป
ผู้จัดการสาขาบอกว่าสิ่งที่เสียดายที่สุดไม่ใช่อะไรหรอกนะ
คือข้อมูลลูกค้าที่มันอยู่ภายในเนี่ยถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยนับล้านบาทเลยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบบุคคลภายในภายนอกที่เข้าออกโชว์รูมเนี่ย
พบว่ามีเพียงเจ้าหน้าที่รอปภสามคนเท่านั้น
ที่เข้าออกสลับเปลี่ยนเวรก็คือเปลี่ยนกะกัน
ต่อมาตำรวจเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่สุดแล้ว
ก็พบเนี่ยคุณผู้ชมลูกศรสีแดงนะคะรอปภคนนี้แหละค่ะ
ตรวจสอบแล้วชื่อว่านายบังเอิญสมาวงอายุสามสิบปี
นายบังเอิญที่ตอนนี้ไม่บังเอิญแล้วนะคะตั้งใจเลย
ตั้งใจไปขโมยโน้ตบุ๊กในโชว์รูมแห่งนี้ล่ะค่ะ
นายบังเอิญเป็นเจ้าหน้าที่รอปภของโชว์รูมแห่งนี้
นายบังเอิญเข้ากะกลางคืนคือเข้าหนึ่งทุ่ม
แล้วก็จะออกช่วงประมาณตีห้าของวันนี้
ตำรวจไปสอบถามผู้จัดการสาขาผู้จัดการเนี่ยบอกว่า
นายบังเอิญเข้ามาเป็นรอปภที่โชว์รูมแห่งนี้ได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์
โดยบริษัทเอกชนข้างนอกเป็นคนส่งตัวนายบังเอิญมาทำงาน
เพราะฉะนั้นแล้ว ทางโชว์รูมก็จะไม่ทราบประวัติส่วนบุคคลของนายบังเอิญ
แล้วก็ไม่ทราบข้อมูลใดทั้งสิ้น
ผู้จัดการบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีมาตรการป้องกันให้มากกว่านี้
แล้วก็ไม่คิดว่าคนภายในโชว์รูมจะกลายเป็นคนร้ายซะเองค่ะ
เนี่ยคุณบังเอิญบังเอิญที่ไม่บังเอิญแล้วนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้จัดการสาขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูข้อมูลในโน้ตบุ๊กที่มันหายไปเนี่ยมูลค่าหลักล้านนะคะ
หากคนร้ายนำไปขายหรือลบข้อมูล
ทางบริษัทก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เบื้องต้นตำรวจได้นำภาพกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะกระจายกำลังออกติดตามตัวนายบังเอิญคนนี้
คาดว่าตอนนี้นายบังเอิญคนนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในพื้นที่
แล้วเดี๋ยวจะประสานไปยังผู้ประกอบการรับซื้อของเก่าในพื้นที่อำเภอศรีราชา
หากตรวจพบตัวนายบังเอิญเดี๋ยวจะรีบเข้าจับกลุ่มโดยทันทีค่ะ